เรื่องของนักท่องเที่ยวสาวชาวจีนไปตกน้ำตกโตนงาช้าง

แล้วเขาบอกว่ามันดูยังมีพิรุธหลายอย่างเนี่ยนะคะ
ทางตำรวจเชิญตัวเพื่อนชายชาวจีนที่ไปเที่ยวน้ำตกด้วยกัน
แต่เพื่อนชายกลับปฏิเสธบอกว่าไม่รู้จักผู้ตายเลยนะคะ
ตำรวจก็เลยเตรียมจะกู้ข้อมูลภายในโทรศัพท์มือถือหาหลักฐานค่ะ
เพราะว่าเจ้าตัวเขาล้างข้อมูลทิ้งไปจนหมดเลย
ความคืบหน้ากรณีพบนางสาวเล่ยเทียนอายุ ยี่สิบแปด ปี

ซึ่งเธอไปเสียชีวิตบริเวณแอ่งน้ำชั้นหนึ่งของน้ำตกโตนงาช้าง
ตำบลทุ่งตำสาวอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
คดีนี้เจ้าหน้าที่บอกว่ายังอยู่ระหว่างการสอบสวน
ว่ามาจากอุบัติเหตุหรือฆาตกรรมอำพราง
เพราะไปพบพิรุษอยู่หลายอย่าง

ที่ถูกนำไปทิ้งในถังขยะ
และยังมีโทรศัพท์มือถือถูกทิ้งในน้ำ
แต่ว่าซิมการ์ดถูกถอดออกไปนี่สิคะ
ล่าสุดนะคะตำรวจท่องเที่ยวหาดใหญ่
กองกำกับการสามกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว
เชิญตัวชายชาวจีนซึ่งตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิต
ของนางสาวเล่เทียนมาสอบสวนค่ะ

พบว่าทั้งสองคนเป็นเพื่อนกัน
ทำงานอยู่ที่เดียวกันที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย
และทางฝ่ายหญิงก็เดินทางเข้ามาทางเครื่องบิน
แต่ฝ่ายชายเนี่ยเขาเดินทางมากับเพื่อนด้วยรถเก๋งสีขาว

ในวันเกิดเหตุช่วงเที่ยงของวันที่ สิบเก้า กันยายนค่ะ
ทั้งคู่เดินทางไปเที่ยวที่น้ำตกตนงาช้าง
ชายคนนี้ขับรถเก๋งไปพร้อมเพื่อน
ส่วนนางสาวเล่ยเทียนนั้นเหมารถแท็กซี่และขับตามมาทีหลัง
จากการไปสอบถามคนขับแท็กซี่ที่พานางสาวเล่ยเทียนมาเนี่ยนะคะ

ก็ได้ยินผู้ตายคุยโทรศัพท์กับใครบางคน
พอไปถึงน้ำตกก็ชี้ไปที่รถเก๋งคันนี้ด้วยนะคะ
เหมือนกับว่ามีการนัดเจอกันเอาไว้ก่อนแล้ว
แล้วก็บอกแท็กซี่ว่าให้กลับไปได้เลยไม่ต้องรอ
ปรากฏว่าในช่วงเย็นรถเก๋งคันนี้ค่ะ
เป็นรถคันสุดท้ายที่ออกจากน้ำตก
และในที่สุดก็มาพบศพนางสาวเลยเทียน
ส่วนชายคนนี้ที่ต้องสงสัยเนี่ยนะคะ

และไปนอนที่ตัวเมืองสงขลาสองคืน
จากนั้นเดินทางไปยังจังหวัดกระบี่อีกหนึ่งคืน

เชิญตัวมาสอบปากคำค่ะ
เขายอมรับบอกว่าวันเกิดเหตุไปเที่ยวน้ำตกจริง
แต่กลับบอกว่าไม่รู้จักกับผู้ตาย
และยังพบว่าชายคนนี้เขาล้างข้อมูลในโทรศัพท์มือถือออกไปจนหมดเลยค่ะ
ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาก็เลยเร่งรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของผลการตรวจชนะสูตรศพของแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลหาดใหญ่
ว่าจริงแล้วมันเกิดจากอุบัติเหตุหรือเธอถูกฆาตกรรม

รวมทั้งจะทำการกู้ข้อมูลในโทรศัพท์มือถือของทั้งผู้เสียชีวิต
และก็ชายชาวจีนคนนี้เพื่อที่จะหาหลักฐานในคดีนี้ต่อไป

หลักฐานมันยืนยันอยู่แล้วว่าสองคนนี้รู้จักกัน
แต่ผู้ชายคนนี้กลับบอกว่าไม่รู้จัก

เดี๋ยวต้องรอตำรวจกู้ข้อมูลจาก โทรศัพท์มือถือกันนะคะใช่ ค่ะ